เราไปดูความรักหวานกันดีกว่า

ย่าอย่างที่บอกอายุก็ครบยี่สิบเจ็ดปีแล้ว

ขอให้ที่รักสุขภาพแข็งแรง เฮ้ย อะไรนะขอให้ที่รัก สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใช้คำว่าที่รักแล้วเห รอ เออ ฟินล่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโตขึ้นเก่งขึ้นสวยขึ้น

ขอให้ปีนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของสิ่งดีมีคุณค่า

ฝันที่อยากจะมอบให้กับตัวเอง
และฝันที่อยากจะมอบให้กับสังคมนะครับ
ดีใจจังเลยที่พี่มีที่รักอยู่เคียงข้างเสมอมา
ขอบคุณนะครับเป็นยังไงเป็นยังไงคะพี่แจ๊ค

นี่ ใช่แล้วนะคะย้ำชัดๆเลยเนี่ยไฮไลท์แดงๆตรงนี้เลย ออกซิเจนของซูเปอร์เบเกอร์
ดีใจจังเลยที่พี่มีที่รักอยู่ข้างเสมอมา
เอาสิไม่ต้องเดาแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ว่าในคอมเมนต์เนี่ยเพื่อนหรือว่าบรรดาแฟนคลับเนี่ย
จะออกมาแซวกันสนั่นหวั่นไหวขนาดไหน

ดีเจเอกกี้เนี่ยเต้ยจรินก็มาโอ้โหมากันเพียบเลยนะคะ
เรื่องหวานคู่นี้ไม่มีขาดตกบกพร่องอยู่แล้ว
เพราะว่าถือว่าเป็นปีแรกที่ณเดชนอวยพรในอินสตาแกรมของตัวเองค่ะ

เรื่องของงานบุญบ้างดีกว่าคู่นี้เขาก็ไม่เคยตกหล่น
เพราะว่าในช่วงที่เรากำลังเผชิญกับภาวะโรคระบาดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
ณเดชน์เนี่ยค่ะกับครอบครัวก็ไม่ลืมอีกหนึ่งกลุ่มที่จำเป็นจะต้องใช้หน้ากากอนามัยด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือ
พระสงฆ์ค่ะก็เลยได้มีการมอบหน้ากากอนามัยนะคะ
วายให้กับท่านววชิระเมธีที่ไร่เชิญตะวันจำนวนห้าสิบชิ้นด้วยกัน
เพื่อที่จะให้พระสงฆ์ไว้ใช้ในกิจวัตรประจำวันต่อไปนั่นเองนะคะ
เป็นสายบุญนะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
ส่วนนักแสดงสาวกรีนอัศดาพรนี่ก็เหมือนกันสายบุญเหมือนกันนะ
เธอลงทุนทั้งทุนทั้งแรงเลยผลิตหน้ากากอนามัยจำนวน สองพัน ชิ้นค่ะ
แล้วมาแจกให้กับผู้คนที่เดินสัญจรผ่านไปมาย่านหมอชิดเนี่ย
แถวนี้เองซึ่งเธอก็ยังบอกอีกด้วยว่า
ทำตามที่กำลังของตัวเธอจะทำไหว
บันเทิงไทยรัฐต้องบอกแบบนี้ว่าขอชื่นชมเลยนะในน้ำใจของทั้งคู่นะคะ
เรียกว่ายังไงคนไทยก็ไม่เคยทอดทิ้งกันไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะบ้านเมืองแบบไหน